วัดประจำรัชกาลที่๙เกิดจากความเดือดร้อนของประชาชน
เราอยู่กันที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
วัดประจำรัชกาลที่เก้าเกิดจากความเดือดร้อนของประชาชน
ประชาชนก็ขอพระองค์ท่านว่าอยากได้วัดเล็ก
พระองค์ท่านก็เสด็จมาเพื่อดูว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
องค์พระประธานเนี่ยคือพระพุทธกาญจนธรรมสถิตหรือหลวงพ่อชนะมารเนี่ยก็ทรงออกแบบ
พระองค์ท่านรับสั่งถามว่าปางอะไรเนี่ยมีผู้ กราบทูลว่าปางสะดุ้งมาร
พระองค์ท่านก็รับสั่งว่าสะดุ้งนี่ไม่แน่ว่าจะจะสู้หรือว่าจะหนีนะ
ถ้าบอกว่าชนะมารเนี่ย ถึงจะเรียกว่าชนะจริง
เมื่อพระองค์ท่านได้เสด็จบึงพระรามเก้าเนี่ยมันเปรียบเหมือนสวรรค์ทรงโปรด
พวกเราก็ท่านเสด็จมาจากสวรรค์ท่านจะกลับสวรรค์เราก็ให้ท่านไป
แต่ว่าท่านจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป